ไหม้ที่วัดแห่งหนึ่งที่บุรีรำนะ
จุดที่เพลิงไหม้เป็นสาราวัด

และเป็นสาราขนาดใหญ่แต่คุณ

จนสาลาเสียหายไปหมดเลย
ดูสิฮะไฟไหม้ใหญ่มากนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงพยายามที่จะเร่งระงับเหตุ

ทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบนะครับ

ที่สาราหลังใหญ่ของวัดบัวบูรณประชาสามัคคีนะครับ

ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
เพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรง
เนื่องจากบางส่วนสร้างด้วยไม้

ฝ้าเพดานแล้วก็ฝาของสาราวัดนะครับ

รวมทั้งกู้ภัยเข้ามาช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงโดยใช้เวลาประมาณถึง
ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมสองชั่วโมงนะฮะจึงสามารถที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
สาลาของวัดแห่งนี้คือวัดบัวบูลประชาสมังคีนะฮะ
ก็เสียหายเกือบทั้งหลังคุณ
โดยพระประเสริฐท่านอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นพระลูกวัด

ท่านก็จำวัดอยู่ภายในกุฏิที่อยู่ติดกับสาราที่เกิดเพลิงไหม้นี่แหละครับ
ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดนะฮะจากจุดเกิดเหตุถึงสามครั้ง
ตกใจตื่นครับลุกขึ้นมาดู
เพราะว่าไฟกำลังโหมกระหน่ำบริเวณหน้าพระประธาน
ก่อนจะไหม้ลุกลามขึ้นไปบนฝ้าเพดานของสาราวัด
จากนั้นพระประเสริฐท่านก็รีบไปตีคล้องร้องเปล่าเลยนะคุณนะ
เพื่อเรียกให้พระลูกวัดรูปอื่นรวมถึงชาวบ้าน
มาช่วยกันดับเพลิงนะฮะ มาเห็นไฟลุก ได้ยินระเบิดมันตุ้มตุ้มสามที ได้ยินเสียงระเบิดสามที มีเสียงระเบิดด้วย
ลุกขึ้นมาเดินยืนสั่นอยู่ หลังจากนั้นก็วิ่งไปตีกลองไปหาด้ามนี่ไม่คอนตีกลองก็ไม่เห็นก็ตั้งนานยังค่อย พอตีกลองเสร็จก็วิ่งเข้ามาแล้วไฟมันเข้ามาถึงนี่แล้ว มันลุกขึ้นมา ครับ แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ

ขณะที่ท่านเจ้าอาวาสวัดนะครับ
ท่านพระมหาภัยบูลวิปุโลท่านเป็นเจ้าคณะตำบลหนองตาดเขตสองด้วย
ท่านเปิดเผยนะฮะบอกว่าสาราหลังนี้คุณดูสิหลังใหญ่นะเนี่ย
นี่ตอนเช้าคุณเข้าไปดูความเสียหาย
สาราหลังใหญ่จริงนะฮะ
คือเพิ่งจะสร้างเสร็จด้วยงบประมาณกว่าสิบล้านบาท
สารานะคุณยังไม่ได้ต่อกระแสไฟฟ้าเข้าไปใช้งานเลย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ถามเป็นเรื่องของปลั๊กไฟอะไรในสาราหรือเปล่า
แต่ว่าท่านเจ้าวาดบอกยังไม่ได้ต่อไฟเข้าไปในสาราเลยนะฮะ
เพราะว่ายังขาดงบประมาณในส่วนนี้
เพียงแต่เดินสายไฟฟ้ามาใช้บริเวณหน้าสาราชั่วคราว
คือมิเตอร์หรือว่าคัทเอาท์มันอยู่แค่หน้าสารา
ยังไม่ได้ต่อไฟเข้าไปในสารานะครับ

ว่ามีใครมาจุดเทียนทิ้งไว้ที่หน้าพระประธานหรือไม่
ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบว่าสาเหตุเกิดจากจุดไหนกันแน่นะครับ
ขณะที่ตำรวจจะส่งชุดพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป
คือเห็นสาราหลังใหญ่นี่แล้วเสียดายนะคุณ